สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ที่ยาวๆนะครับผมนะฮะยาวขนาดไหนเชิญชมได้เลยครับ
ไว้จนยาวได้ขนาดนี้วินัยดีมากยอมใจเลยครับ
แสดงว่าผมหนาสุขภาพดีจริงๆ
หมูน้อยหัวใจแกร่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง
ตามคำสั่งเจ้านายข้ามหลายรอบ
เปิดลิ้นชักเข็นรถกลับไปกลับมา
ชักทงชาติเปิดทั้งขยะ
คาบสิ่งของแม่แม่แม่แม่หมูน้อยอุดอุดหัวใจแกร่งจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ในเมื่อเป็นสุนัขเลี้ยงเดี่ยวอย่างเรา
เวลาอยากคึกคักเล่นเกมจะต้องเล่นตัวเดียวอย่างนี้
ฝึกฝนเอาไว้สนุกจริง
ไม่แคร์สื่อเลยครับ
นี่คือการต้อนเป็ดไล่ทุ่งขึ้นสู่รถบรรทุก
หลังจากปล่อยลงไปหากินหอยปูปลาตามทุ่งนาครับ
ก็จะมีการนำไม้ไผ่มากั้นมาล้อมไว้แบบนี้
แล้วก็ต้อนเป็ดไล่ทุ่งขึ้นอย่างนี้
เสร็จแล้วครับก็จัดระเบียบเป็ดให้ขึ้นแต่ละชั้นแต่ละชั้น
แม่จัดพื้นที่แบบนี้คุ้มค่าจริง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ